การอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนและโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ยังคงเป็นปัญหาสำหรับหลายประเทศ
แต่ว่าโรงไฟฟ้าฐานหินในประเทศเยอรมนี
ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของการจัดการอย่างมีระบบนะคะ
ทำให้การอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับโรงไฟฟ้าเป็นไปอย่างลงตัว
ติดตามได้จากรายงานของคุณพีรวัตรโชติธรรมโมค่ะ
ความเจริญของเมืองใหญ่อย่างมหานครแฟรงก์เฟิร์ตสะท้อนความต้องการใช้ไฟฟ้าจำนวนมากของเยอรมนี ที่แต่
ละปี เยอรมันมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดถึง แปดหมื่นสี่พัน เมกะวัตต์ ภาพปล่องควันสูงๆที่โผล่ขึ้นกลางเมือง
เป็นภาพที่ชาวเยอรมันชินตา
เพราะปรากฏให้เห็นในหลายเมือง
ปล่องควันส่วนใหญ่เป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อน

ภาพชุมชนที่อยู่โดยรอบโรงไฟฟ้า และผู้คนที่สัญจรไปมา
ดูขัดกับภาพควันสีขาวที่ลอยอยู่เหนือปล่องควันจากโรงไฟฟ้า
แต่เมื่อสอบถามจากผู้บริหารโรงไฟฟ้าแล้ว พบว่า
ตรงกันข้ามกับอยู่ร่วมกันในลักษณะพึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว
โรงไฟฟ้าไม่เพียงผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนความต้องการของเมืองเท่านั้น
ยังผลิตน้ำอุ่นที่เกิดจากการผลิตไฟฟ้าป้อนให้กับเมืองอีกด้วย
ส่วนผลกระทบด้านมลพิษทางอากาศทั้งจากการผลิตและการขนส่งถ่านหิน
มีข้อมูลจากทางโรงไฟฟ้าระบุว่า
ส่วนค่าฝุ่นละออง วัดได้ สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ทั้งสามค่า ต่ำกว่าค่ามาตรฐานของเยอรมัน
จะต้องไม่เกิน สองร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
และค่าฝุ่นละอองต้องไม่เกิน ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ลงทุนสูงถึง หนึ่ง ใน สาม ของมูลค่าโครงการ
เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการดักก๊าซได้สูงสุด
โรงงานไฟฟ้าพลังความร้อนที่เยอรมันส่วนใหญ่

เพื่อความสะดวกในการลำเลียงถ่านหิน
ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการผลิตไฟฟ้า
ที่นี่ส่วนใหญ่ถ่านหินจะอยู่ในระบบเปิด
เพื่อป้องกันการลุกไหม้ที่เกิดจากก๊าซมีเทน
โรงไฟฟ้าอาริเกคันรูในเมืองคันรู
มีกำลังการผลิต เก้าร้อยสิบสอง เมกะวัตต์
เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนอีกแห่งหนึ่ง

โรงไฟฟ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำไรน์

เหตุผลสำคัญที่โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน

เป็นเพราะต้องใช้น้ำจำนวนมากในระบบการผลิต
และเพื่อความสะดวกต่อการลำเลียงถ่านหิน
ที่ส่วนใหญ่ใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางหลักในการขนส่ง
โรงไฟฟ้ามานไฮและที่เมืองคานรู

ที่ทอดยาวจากชายแดนประเทศเนเธอร์แลนด์

หมดเป็นระบบเปิด
การสต็อกถ่านหินทั้งที่มานไฮและคันรู
เป็นการวางกองในระบบเปิดเช่นกัน

บุว่าถ่านหินจะปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์

ที่อาจจะเกิดจากปฏิกิริยาของก๊าซมีเทน

ที่มีสูงถึง สี่หมื่นเก้าพันหกสิบ เมกะวัตต์

ของกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าในเยอรมัน

ที่รวมกำลังการผลิตอีก เก้าพัน เมกะวัตต์อีกด้วย พิรวัตร โชติธรรมโม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน